ช่วงนี้คนบันเทิงนะคะพาครอบครัวไปเดินทางท่องเที่ยวด้วยความว่าทริปมันอัดอั้นมานานคุณผู้ชมค่ะหลายครอบครัวเลยนะ
ล่าสุดเนี่ยแม่เป้ยปานวาดยกกันไปทั้งแก๊งครอบครัวเลยคุณพ่อคุณลูกทั้งบ้านค่ะ
และถ้าพูดถึงทะเลแล้วก็บ้านนี้ไม่พลาดชุดว่ายน้ำนะเดี๋ยวจะให้ส่อง
เออดูสิคะชุดเขาลายผลไม้ขนาดนี้แหมอยากจะจิ้มพริกเกลือกินซะละเกิน
ก็จิ้มเกลือ ใช่หวานก็จิ้มเกลือ

คุณแม่เขาจัดมาในคอนเซ็ปต์ฟรุตตี้นะคะ
ชุดว่ายน้ำที่คุณแม่เลือกมาเนี่ยเป็นผลไม้

และดีเทลด้านข้างดูสิคะยั่วจิตยั่วใจ
ด้านหน้าเหมือนจะแบ๊วนะแต่ด้านข้างเนี่ย

ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณสามีเห็นแล้วจะกดไฟเขียวหรือว่าไฟแดงนะจ๊ะ
ส่วนลูกสาวตัวแสบอย่างน้องปาลินค่ะ
มาแจกความสดใสด้วยนะคะมาในชุดว่ายน้ำลาย
นี่เลยพี่แจ๊คเนี่ยน้องเล่นทรายแฮปปี้มาก
เอาจริงแต่ก็ไม่วายโดนคุณแม่แอบแกล้งนะตอนน้องเผลอเนี่ยป้าบเขาให้เต็มนี่
มาจากด้านหลังเออด้านหลังยังอ้วนกลมตะมุตะมิขนาดนี้นะแต่น่ารักมากนะคุณผู้ชมนะ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะแม่เป้ยบอกเลยขอหลบมุมมาสวีทกับคุณสาซะหน่อยนี่
คุณดูถ่ายรูปกันเหมือนกับเพิ่งจีบกันวันแรกป่ะเออหวานเหมือนแบบคู่ใหม่แบบข้าวใหม่ปลามันเลยนะฮะ
ยูนี่คือพระเอกเกาหลีแบบหล่อระดับภาคพื้นเอเชีย
ทันทีเลยนะสามีก็เข้ามาตอบกลับ
บอกว่าเจอปลงทยูเข้าไปเป็นไง
แล้วจะหนาวสภาพ
คือเมียอยากได้กงยู
สามีผัวบอกว่าปลงทยู
เอาความจริงมาพูดกันคุณผู้ชมค่ะ
ของน้องปารินลูกสาวตัวแสบคุณผู้ชม
เห็นคุณพ่อคุณแม่สวีทกันดู
น้องมองแบบสภาพนะคะ
จะหวานอะไรกันขนาดนั้นจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
เอาเป็นว่าครอบครัวนี้แฮปปี้สุขสรรคริมทะเลนะคะ
น่าเอ็นดูจังลูก
แก้มเต็มจอขนาดนี้นะน่ารัก
พักหลังเนี่ยเป็นช่างภาพให้คุณแม่ด้วยนะ
นอนถ่ายให้แบบแคปชั่นสุดยอดเลย